เอาอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ที่บอกว่าแปลกเนี่ยแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะคะ
โดยเฉพาะบ้านใครที่มีถังเก็บน้ำใบใหญ่
คือผู้ชายคนหนึ่งหายตัวไปออกจากบ้านค่ะ

ญาติออกตามหาหายังไงก็หาไม่เจอ

เขาตกอยู่ในถังน้ำสองร้อยลิตรใบนี้

ตัวซิดเลยค่ะตอนที่ไปเจอนั่งแช่
คือขึ้นมาไม่ได้เห็นไหมคะเห็นแค่นิ้วก็รู้แล้วว่าซีดนะคะ

แช่อยู่แบบนี้สองวันข้าวปลาไม่ได้กินค่ะ
ที่ปากถังภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือนิ้วจับไว้ที่ปากถัง
เป็นนิ้วของนายนรงศักดิ์นิเวศสุขติอายุสี่สิบเอ็ดปี
นายนโรงศักดิ์หายตัวออกไปจากบ้านสิบห้าพฤศจิกายน
กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้มีคนได้ยินเสียงร้องโอดครวน
มองหาค่ะไม่เห็นแต่ได้ยินแค่เสียง
เดินไปใกล้ใกล้ถังเก็บน้ำนี้เอ้า มีคนอยู่ในนี้
และถังนี้อยู่ในวัดป่าบ้านห้วยทรายตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น ครับ
เจ้าตัวเนี่ยถูกพาออกมาได้เจ้าตัวเนี่ยออกไม่ได้เองนะคะ

ก็คือเป็นช่วงที่เขาทำของหล่นแล้วเขาพยายามจะเข้าไปเอาเอง
โอ้โหนี่แช่น้ำมาสองวันสองคืน
เจ้าหน้าที่คุณต้องวางแผนปฏิบัติการทลายถัง
ละลายถังอันนี้คือคลิปช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ

ต้องปล่อยน้ำออกจากถังก่อนนะคะ
ค่อยเอาถังเอียงลงมาที่พื้น

แล้วใช้เลื่อยยนต์ค่ะตัดก้นถังเพื่อที่จะเอาตัวนายนรงศักดิ์ออกมา
สภาพตัวซีดค่ะยืนก็ไม่อยู่
ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นตรงจุดนั้นนะคะ
แล้วเอาตัวไปโรงพยาบาลต่อนี่นี่นะคะ
สภาพเป็นแบบนี้ไปถามญาติค่ะญาติเล่าว่า
นายนรงศักดิ์บอกว่าจะออกไปซื้อกับข้าว
แล้วก็หายไปสิบห้าพฤศจิกายน
ทีนี้หายไปเลยไม่กลับมาเลยค่ะ
ครอบครัวออกตามหาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ไปแจ้งตำรวจประกาศตามหาทางเฟซบุ๊ก

ส่วนสาเหตุที่ตกลงไปก็ต้องถามเจ้าตัวค่ะ
คุณนโรงศักดิ์บอกว่าทำกุญแจตกลงไปในถังน้ำ

ก็มันไม่น่าจะน่ากลัวอะไร

คือตอนปีนเข้าไปโอ้นี่กุญแจอยู่ใต้ถังก้นถังเลย

นะมองก่อนว่าจะเอายังไงดี

ทีนี้ครับพลัดตกคุณดูสิ

พยายามจะปีนออกแต่มันออกไม่ได้
ฝาถังก็สูงและตัวเองก็หมดแรงอะค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องนั่งแช่น้ำ

มันไม่มีอะไรมารองขาให้แบบยืนให้สูงขึ้นเนาะ
เพื่อจะเกาะขอบแล้วก็ปีนเอาตัวออกไป

ข้างในมันก็คงจะลื่นนะคะปีนออกมาไม่ได้
สรุปสุดท้ายมีคนได้ยินเสียง
ชาวบ้านมาช่วยได้สำเร็จค่ะ ต้อง ระวัง ค่ะ ใครจะคิดว่ามีคนตกลงไปในถังแบบนี้ โอ้ต้องระวังนะคุณดู สิ เหตุที่ ไม่คาดคิดจริงๆ